คุณผู้ชมค่ะขวาร้ายซ้ายดีไม่รู้จะก้าวขาขวาหรือขาซ้ายก่อนดี
เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะดีทั้งคู่ค่ะ
กับสภาพบันไดข้ามคลองด่านที่มันชำรุดสุดโทรมขนาดนี้

สะพานคลองด่านนะคะ อันนี้เป็นทางเดินเท้า
เป็นอะไรที่สุดมาก
บอกเลยว่าก้าวผิดชีวิตเปลี่ยน
ครึ่งครึ่งครึ่งขั้นนะคะ ต้องลงตะแคงลงตรงๆไม่ได้
ถ้าเป็นผู้สูงอายุจะทำยังไงคะ
เนี่ยดูดิ มีแค่ครึ่งเดียวอะ
ต้องมาฝั่งนี้นะคะ ชิดขอบขอบ
ตรงกลางไม่ได้เพราะว่าเคยข้อเท้าพลิกมาแล้ว
กับการ ก้าวเขาผิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ยค่ะ
นี่คุณดูดิฉันพูดผิดซะที่ไหน

ไม่รู้จะย่องเอาขาขวาขาซ้ายก้าวตรงไหนลงไปก่อน

เดี๋ยวมันพลึบลงไปหรือฉันจะเอาฝั่งนี้ลงดี
เป็นคุณคุณกล้าข้ามไหมสะพานนี้เอาไงดี
แหงอยู่เหมือนกัน เออแหยงอยู่เหมือนกัน
แต่ทำไงได้ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังต้องใช้กันอยู่ค่ะ
นี่คือบริเวณกมที่หกสิบตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อสมุทรปราการนะคะ
สะพานแห่งนี้ชำรุดซุดโทรมอย่างหนัก
คือดูสภาพแล้วไม่น่ามีใครกล้าก้าวขาขึ้นไปใช้งานนะคะ
แล้วก็ยังมีฐานรองรับเสาไฟฟ้าส่องสว่างที่สภาพฐานปูน
เรียกได้ว่าหมดอายุไขแล้วนะคะ ทางด้านนางสาวฤทัยรัตน์สาเกทองชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าก็อยู่มาตั้งแต่สามสิบปีเห็นสะพานนี้มานานไม่เคยมีใครมาซ่อมแซมเลย
บันไดปูนเนี่ยหลุดแตกร้าวหลุดร่อนคุณดูสภาพ
เอาละกันนะฮะหายไปกว่าครึ่งนะบางส่วนนี้เนี่ยเห็นไหม
เหล็กเส้นมันโผล่ขึ้นมาด้วยคือถ้าจะเดินตรงเต็มเท้าเนี่ยเดินไม่ได้
ต้องเดินตะแคงเดินเฉียงเดินเหมือนนางงามประกวดเดินช้า
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเขาบอกว่าเคยได้รับอุบัติเหตุจากการเดินข้ามบันไดแล้ว
ก้าวเท้าผิดชีวิตเปลี่ยนเธอบอกเท้าพลิกเลยค่ะ
แล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุหรือว่าเด็กมาใช้บริการตรงบันไดตรงนี้
จะทำยังไงถ้ามันเกิดเหตุร้ายขึ้นมาแล้วใครจะต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้
เพราะว่าประชาชนแถวนั้นเนี่ยต้องเดินข้ามสัญจรตรงนี้กันทุกวันนะคะ
ก็อยากจะให้หน่วยงานหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบกันหน่อยนะคะ
ถ้าพี่เขาเดินลงมาขั้นสุดท้ายแล้วยกมือเฮ่

เหมือนในหนังอะก้าวพลาดปุ๊บไปเลย